คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดนะครับ

หลบหนีการจับกลุ่มเรื่องของยาเสพติด
ปรากฏว่าท้ายที่สุดถูกรวบไว้ได้แล้วนะ
ถูกต้องเพราะว่าจริงเหตุการณ์นี้มันย้อนไปตั้งแต่ยี่สิบเก้ามกรา ใช่ครับ
แล้วพอมันมีการหนีมาปรากฏว่าเมื่อเช้านี้คุณผู้ชม
ตอนเช้ามืดเนี่ยนะคะตำรวจสามารถรวบตัวได้ไอ้เหมาเนี่ยแหละค่ะ
เดี๋ยวดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะช่วงเช้ามืดวันนี้เนี่ยนะคะ
ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ก็มีการสนที่กำลังกันกับตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ

นี่นี่เป็นภาพเมื่อตอนเช้ามืดนี่เนี่ยนะคะ ใช่ครับ
ไปปิดล้อมบ้านห้วยเต่ารูที่ตำบลสลวงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่

ค่อนข้างเป็นพื้นที่ห่างไกลนะ

ก่อนหน้านี้ตำรวจต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ในการบินกดดันเลยนะ
ให้ไอ้เหมามอบตัวเพราะว่าถือว่าเป็นบุคคลอันตราย
แล้วก็มีการยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
และยังมีอาวุธปืนที่หลบหนีเข้าป่าไปด้วย
ต้องเดี๋ยวค่อยไล่เรียงวันที่
ค่ะแต่เอาเหตุการณ์เมื่อเช้าก่อนค่ะคุณผู้ชม
เหมาคนนี้นามสกุลเหลาเทาะอายุสี่สิบแปดปี

แล้วที่เรียกว่าไอ้เหมาห้วยเต่ารู
เป็นเพราะว่าเขาอยู่ในพื้นที่บ้านห้วยเต่ารู
ซึ่งไอ้เหมาคนนี้แหละที่ก่อเหตุ

ถ้าเกิดว่าเล่าย้อนไปก็คือประมาณบ่ายสองโมง
วันที่ยี่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมาเนี่ย
ตำรวจชุดสืบสวนสพแม่ริมห้านาย
เขาสืบทราบได้ว่ามีทั้งกลุ่มผู้เสพ
กับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดรายย่อย
มานั่งแล้วก็มั่วสุมกันอยู่ในสวนส้มสวนลำไยแห่งหนึ่ง
อยู่ที่ดอยบ้านห้วยเต่ารูในหมู่บ้าน
แล้วดอยตรงนั้นมันเป็นดอยสูงไงคะ

เขาพยายามเข้าไปตรวจสอบด้วยความระมัดระวังเลย
ใช่นะครับคือเจ้าหน้าที่ได้รับรายงานมาแล้วล่ะ
ว่ามีการมั่วสุมเรื่องของยาเสพติด
ก็ไม่รู้ว่าจะเสพอย่างเดียวหรือมีการจำหน่ายด้วยนะครับ

ปรากฏว่าตอนเข้าไปยังพื้นที่ไปพบกลุ่มเป้าหมาย สี่ รายนะครับ
รายนี้กำลังนั่งจับกลุ่มกันอยู่
ตำรวจนะฮะก็เห็นท่าทีมีพิรุษ
ก็เลยนำกำลังจะลงจากรถ
เพื่อไปจับกลุ่มทั้งสี่รายนี้เอามาสอบปากคำ
ปรากฏว่าแค่ตำรวจก้าวลงจากรถเท่านั้นแหละนะครับ
กลุ่มชายทั้งสี่รายมีคนหนึ่งควักอาวุธปืนขึ้นมา
แล้วก็ยิงใส่เจ้าหน้าที่เป็นเหตุปะทะกันนะครับ

ทำให้ร้อยตำรวจตรีธนงศักดิ์
สะอาดเอี่ยมรองสาววัดสืบสวนสพแม่บริมเนี่ย
ถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บถูกยิงที่บ้านท้ายคุณ

ตำรวจที่เหลือควบคุมตัวของกลุ่มชายทั้งสี่คนได้

ส่วนอีกหนึ่งคนที่หลบหนีก็คือไอ้เหมา
ห้วยเต่ารูนี่แหละคุณหลบหนีเข้าป่านะครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือตำรวจใช้เวลาร่วมสี่วัน
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมในการไล่ล่ากดดันผู้ต้องหา
ทั้งไปปิดล้อมบ้านญาติพี่น้อง
เข้าตรวจปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่ทั้งหมด
แล้วมันเส้นทางเนี่ยโอ้โหยากลำบากนะ
ฮอเนี่ยคุณบินวนกดดันอยู่บนฟ้า
เออนะครับแล้วก็ได้รับข่าวมา
บอกว่าไอ้เหมาเนี่ยได้ย่องมาที่บ้านพัก
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นหนีเข้าป่าไปอีก
อยู่ในป่าอีกหลายวันแต่เจ้าหน้าที่เชื่อว่า
ด้วยความที่อากาศหนาวเย็นและไม่น่าจะมีเสบียง
ก็เชื่อว่าน่าจะกดดันไอ้เหมาให้ออกมาได้
ท้ายที่สุดค่ะเมื่อเช้านี้ตำรวจก็เลยไปเลย
ลงพื้นที่ไปเลยนำกำลังเข้าไป
แล้วก็จับกลุ่มจับกลุ่มจับกลุ่มไอ้เหมาได้จริงนะ
ทีนี้ตอนที่ตำรวจสอบสวนเนี่ย

บอกว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
กับการซุ่มยิงร้อยตำรวจตรีธนงศักดิ์สะอาดเอี่ยม

คือบอกว่าเนี่ยผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
ตัวผมประสาทไม่ดีบอกแบบนี้

ผมยังต้องกินยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงเลย
แล้วทีนี้ตำรวจบอกว่าอ้าวเมา
แล้วหลังจากเกิดเหตุหายไปไหนหนีไปไหน
เปล่าผมไม่ได้หนี ยังอยู่แถวนี้แหละ ครับ

พลตำรวจตรีพิเชษจีรนันตสินเนี่ย

ส่วนอาการของร้อยตำรวจตรีท่านนี้นะฮะ
ก็ที่กระสุนฝังในตรงบ้านท้ายตรงก้นเนี่ยนะครับ
ก็ได้รับการผ่าตัดอาการปลอดภัยแล้ว
แต่ทีนี้ก็ต้องสอบปากคำในเหมาเข้มเลย
แต่ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาค่ะ
ฐานความผิดก็คือพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
ต่อสู้ขัดขืนเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่นะคะ
แล้วก็ต้องสอบปากคำเรื่องของยาเสพติดอีกนะ
ว่าเป็นผู้เสพหรือว่าเป็นผู้จำหน่ายในพื้นที่ด้วย
เขาบอกปฏิบัติการในการไล่ล่ากดดันค่อนข้างจะยาก
ถูกต้องคุณแล้วก็ ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องขยายผลต่อไปด้วย พื้นที่มันธุรกันดาร
รายใหญ่เป็นยังไงมาจากไหนด้วยนะคะ